ทีนี้มามีเรื่องเตือนภัยอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมโจรสำ
ซากโจรซ้ำซ้อนโอ้โหขโมยแล้วขโมยอีกนะคะนี่ค่ะเข้ามาตีเนียนเลยนะคะ สักพักหนึ่งขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปเลยค่ะ ครับ
ก่อเหตุเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น นี่วนเวียนก่อนใช่ไหมวนเวียนก่อน
ดูลาดเหลาก่อนตีเนียนอันนั้นทำอะไรล่ะ ทำมานั่งอยู่แถว
คร่อมไปเลยค่ะไปแล้ว

มันเอาไปได้เฉยเลยอะถอยออกไปก่อน

มันดูจังหวะตอนเจ้าของไม่อยู่จริง

เข้าไปอีกจุดหนึ่งแล้วนี่ไงเลยบอกว่าจอ

เข้าไปขโมยรองเท้า

ตอนไปเนี่ยไปเท้าเปล่าตอนกลับอะ

คือจะให้ครบชุดนะมอเตอร์ไซค์ก็ได้รองเท้าก็มีใส่

ไม่ใช่สองเหตุการณ์หรอกมันน่าจะไปต่ออีก
มันย่ามใจไงคุณคนที่ทำครั้งที่หนึ่งได้

กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้นะคะคนร้าย

ชัดเลยคุณผู้ชมเป็นชาย

กางเกงขาสั้นไม่สวมรองเท้า
เดินไปเดินมาเดินมาแล้วเมอเดินไป

นูโวสีดำหมายเลขทะเบียน ห้า กไก่ชกชสามหนึ่งสี่ห้า กรุงเทพมหานคร
พอสบโอกาสคนเท่านั้นแหละค่ะมันขึ้นคล่อมเลย
คร่อมมอเตอร์ไซค์ใช้เวลาไม่กี่วินาทีเอาไปได้นะคะ
ขับออกไปเหตุการณ์จุดแรกเนี่ยเกิดขึ้นปักหมุดให้ค่ะ
ริมถนนเทพรักษ์พะหนโยธินห้าสิบตัดใหม่
ในท้องที่สอนอบางเขนจากนั้นกล้องวงจรปิดอีกกล้องหนึ่งรับเลยจ้ะรับไม้ต่อไปจับภาพค่ะ
จับภาพผู้ชายคนเดิมนี่แหละขี่มอเตอร์ไซคันที่มันขโมยไปนั่นแหละ
จอดข้างบ้านหลังหนึ่งในซอยวัดพรพระร่วงครับ
จุดที่สองอยู่ในท้องที่สอนอคันนายาวนะคะ
ตอนไปอย่างที่บอกไปไม่สวมราคารองเท้า
แต่ตอนกลับมันมีรองเท้ามาจากไหนก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าแค่จะไปขโมยรองเท้า
หรือจริงจะไปขโมยอะไรในบ้านหลังนั้นก่อน
แล้วก็มันเปิดเข้าไปไม่ได้หรือว่าทำอะไรไม่ได้

คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ก็คือคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ

บอกว่าเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ที่ให้ดูมันเกิดขึ้นภายในวันเดียว
แล้วเขาเชื่อลึกว่าไม่ใช่สองเหตุการณ์หรอก